จักรยานยนต์ชนกระบะเสียชีวิต
แต่แต่พ่อแม่ครอบครัวของน้องวิว
คือข้องใจว่าตกลงลูกฉันตายเพราะอุบัติเหตุหรือตายเพราะโรคประจำตัว
เปิดเพลงนะครับทำหน้าที่เป็นดีเจ
ทีมข่าวไปที่โรงพยาบาลอ่างทองคุณผู้ชมครับ
เพื่อพบกับพ่อแม่ไปคุยกับญาติพี่น้องของน้องวิวด้วย
เด็กชายธัญพรโพมณีหรือดีเจวิวฮะ

ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ครับทางถนนนะฮะ
เสียชีวิต ญาติเนี่ยข้องใจสาเหตุการเสียชีวิต

ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติครับ
นางสาวออนอนงกับนายธวัชชัยพ่อกับแม่ของดีเจวิว
ยอมรับว่า ข้องใจ นะข้องใจอย่างที่บอกไปนะครับ
แล้วก็เล่าด้วยว่าน้องวิวประสบอุบัติเหตุ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์
โมงเย็นคุณผู้ชมโดยขี่รถจักรยานยนต์
ชนท้ายรถกระบะได้รับบาดเจ็บครับ
เหตุเกิดบนถนนเลี่ยงเมืองนะครับ
จากนั้นก็กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลอ่างทอง
ออกจากโรงพยาบาลสามทุ่มวันเดียวกันนั่นแหละ นะครับน้องวิวบอกว่าแม่แม่ไม่ต้องห่วงนะ เนี่ยหมอเนี่ยเขานัดมาดูแผลที่แขนเนี่ยวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์แต่ แต่ช่วงเช้าของยี่สิบหกกุมภาพันธ์ครับ
วิวบ่นโอ้โหแม่ปวดท้องผมนอนไม่ได้เลยนะครับ

หมอก็ฉีดยาให้แล้วก็กลับบ้านไป

ตกดึกวิวปวดท้องอีกกระสับกระส่ายและอาเจียนเป็นเลือด
วันที่ ยี่สิบเจ็ด ครับตอนเช้า ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์

แต่คุณผู้ชมคราวนี้พอไปถึงห้องฉุกเฉิน

แต่สุดท้ายน้องวิวเสียชีวิตเกือบตีสองของยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
พ่อกับแม่ก็อยากรู้เหลือเกินนะ
ว่ามันเป็นเพราะอุบัติเหตุช้ำใน
มีอวัยวะภายในบอบช้ำได้รับความเสียหาย

ส่วนนี้คือบรรยากาศที่บ้านของน้องวิวครับ
ที่ตำบลจำปาหล่ออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
ญาติพี่น้องก็จัดเตรียมสถานที่นะครับ

ที่เห็นในรูปนี่คือนางสังวานพรมมาย่าของน้องวิวฮะ
เปิดใจบอกโอ้โหฉันเลี้ยงของฉันมาตั้งแต่เล็กตั้งแต่แบบเบาะ
นะถ้าตายแทนได้ฉันตายแทนหลานแล้ว

วิวเนี่ยนะเป็นเด็กขี้อายไม่ค่อยพูดนะ
แต่จะปุ๊บปั๊บกล้าแสดงออกทันทีถ้าเห็นกล้อง

ทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวส่งตัวเองเรียนหนังสือ
ยังจะแบ่งเงินมาให้ย่าต่อเติมบ้านอีก
คุณผู้ชมครับก็ไปเห็นเนี่ยฮะ
คุณผู้ชมครับ อยากจะให้ดูทั้งคลิปทั้งคำคมทั้งลีลา
เพราะคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายในชีวิตของน้องวิวครับ
มีทางแยก มันก็คงไม่แปลกที่เธอจะมีทางเลือก
นี่แหละคือวลียอดฮิต

แล้วก็ ป้าย ป้าย ป้าย ป้าย ป้าย ป้าย ป้ายนี่แหละครับ
คือเอาจริงนะเขาเคยสร้างความสุขสร้างรอยยิ้ม
สร้างสีสันให้กับเราที่ติดตามเขา
รวมถึงฟังแคปชั่นต่างของเขา
หลายคนก็เอาแคปชั่นมาโพสต์ลงในโลกโซเชียล
ช่วงนี้คนดังในโลกออนไลน์เสียชีวิต
วันก่อนน้องที่ผัดกะเพราขายเลี้ยงครอบครัว อ๋อ

ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยครับ ค่ะ